ผู้ชายคนหนึ่งนะครับทำร้ายผู้ชายอีกคนนึง
อยู่ริมถนนวิภาวดีคุณผู้ชมฮะ
เลือดเนี่ยนะเลือดอาบหน้าเนี่ยภาพมันเป็นอย่างนี้ครับ
จอดอีกไหมล่ะมึงจอดไหมขับรถเฉียวมึงขับไป โหไม่น่าขนาดนั้นพี่ เออพี่ต้องเลย พี่หนูนั่งพักพี่เชื่อหนู ขับรถต้องขับ เออ ขอโทษนะครับพี่ขับรถอะแล้วบอกยังไม่เฉียวอีก พอแล้วพี่พอแล้ว
เขาเอามาโพสต์เอาไว้คุณผู้ชมระบุบอกว่า
การใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
หัวร้อนบนท้องถนนไม่ช่วยอะไร
ควรแจ้งเจ้าหน้าที่จัดการจะดีกว่า
มีสติกันให้มากอย่าใช้ความรุนแรงเลยครับ
โอ้โหแต่คงไม่ทันแล้วล่ะนะฮะ
ทีมข่าวเราไปคุยกับพลเมืองดีครับ
ที่ไปช่วยเหลือผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือคุณน้ำอายุสามสิบปี
เธอเล่าบอกว่าหลังเกิดเหตุดังกล่าวนะครับ

วิภาวดีรังสิตนี่ขาออก
คราวนี้เธอกับแฟนเนี่ยจะไปส่งของให้ลูกค้าครับ
เห็นผู้ชายสองคนทะเลาะกันอยู่
ผู้ชายเสื้อสีฟ้าเนี่ยนอนอยู่ที่พื้นถนนนั้น
เลือดเต็มหน้าเลยเนี่ยฮะคนนี้ครับคนนี้ครับ
เธอก็บอกให้แฟนโอ้โหเธอวนรถกลับไปดูเขาหน่อยเถอะ

ซึ่งสวมยูนิฟอร์มของบริษัทแห่งหนึ่งยืนเลือดเต็มหน้าเลย
ส่วนคู่กรณีนะครับเป็นผู้ชายเสื้อสีแดงมากับแฟนนะครับ
โดยผู้ชายเสื้อสีแดงเนี่ยกำลังยืนด่าผู้ชายเสื้อสีฟ้าอยู่

ประมาณแบบขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้ากันนะคุณผู้ชมฮะ
ส่วนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครแจ้งตำรวจ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็แฟนสาวของผู้ชายเสื้อสีแดง
ก็พยายามห้ามพยายามปราม
แต่คนก่อเหตุไม่สนใจครับหน้ามืดด่าแล้วเดินวนไปวนมาอยู่แถวนั้น นะครับ
ช่วงที่เธอกำลังช่วยห้ามเลือดให้กับผู้เสียหายปรากฏว่าผู้ก่อเหตุนะครับ
ยังเข้ามาถีบ ถีบผู้เสียหายอย่างแรงนะครับ
แรงขนาดที่ว่าแรงกระแทกเนี่ยทำให้ตัวเธอที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยล้มไปกับพื้นด้วยเลยครับ
คือเลือดเขาเต็มหน้าเขายังเดินเซเซอยู่เลยค่ะพี่
หนูก็พยายามบอกว่าพี่ไปทำเขาได้ยังไง
ถ้ารถปาดหน้ากันเฉยๆก็คุยกับเขาดีๆก็ได้
เพราะพี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายเขา
เขาก็ว่าทางหนูมา เขาบอกว่า
พูดได้ค่ะ เออมึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยหนูกับแฟนก็เลย กลัวเกิดวิวาทกันก็เลยขับรถออกมาก่อน